เอางี้ละกันคุณผู้ชมปะทะเดือดเลยระหว่างมนุษย์กับลิง
ดูซิว่าคนหรือลิงใครจะอยู่ใครจะไปครับ
ลิงอยู่บนหลังคารถคนก็บอกว่าเฮ้ยลงไปเลย

สักพักลิงมาไล่คน

คือด้วยความที่ว่าคนเนี่ยเขาก็เป็นห่วงคือความปลอดภัยของลิง

ลิงโอ้โหลิงขึ้น

ใครจะไปเธอสิไป

งานนี้ยังไงล่ะจะได้ไปไหมล่ะ
ก็เห็นบอกว่ารถคันนี้จอดอยู่ตรงนี้
คือว่าคนก็ยังอยู่ในรถลิงก็อยู่ด้วย

ขอบคุณคลิปนี้นะครับสนุกกันเนอะ
ติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าโชคนะจ๊ะ